ส่วนนี้ครับคุณผู้ชมเห็นคุณแม่เนี่ย
ดมยาดมจะเป็นลมเพราะอะไรฮะ
จริงเราไม่เจอคุณแม่มาประมาณสักสองสามวันแล้วนะ
ได้แต่โทรศัพท์สอบถามความคืบหน้าทางคดี
ปรากฏว่าวันนี้คุณแม่ไปที่สพเมืองนนทบุรี

จี้จะสอบถามทั้งเรื่องของทนายกฤษณะ
ทั้งเรื่องของคดีทั้งเรื่องของความคืบหน้า
แม่บอกอย่าลูกอย่ากดดันนะอย่ากดดันนะ
ถ้ากดดันเดี๋ยวแม่กระโดดบันไดเลย
แล้วแม่เนี่ยโอ้โหจะเป็นลมแล้วแม่จะเป็นลมแล้ว
นักข่าวก็เลยต้องพาคุณแม่ไปนั่งพักก่อนนี่จังหวะนี้

คุณแม่ขู่เลยนะเดี๋ยวแม่กระโดดลงตรงนี้ แม่ขู่เลยนะแม่บอกโหตอนนี้เครียด จะกระโดดลงมาเลย
จะเป็นลมนักข่าวก็เลยบอกคุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่มานั่งตรงนี้ก่อนคุณแม่มานั่งตรงนี้ก่อนแล้วคุณแม่บอกว่างั้นอย่ารุมคุณแม่นะ
นี่ค่ะคือคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมนะครับเดินทางมาที่สพเมืองนนทบุรี
โดยคุณแม่บอกว่าจะต้องเข้าพบหัวหน้าพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีการเสียชีวิตของลูกสาว
แต่ทีนี้โอ้โหนักข่าวก็ไปรุมนะฮะทีนี้คุณแม่เลยบอกว่าแม่จะกระโดดนะตอนที่คุณแม่เนี่ยเดินขึ้นบันไดชั้นสองของโรงพักนะครับ
นักข่าวก็เลยต้องพาคุณแม่มานั่งตรงนี้แล้วคุณแม่บอกว่าแม่เนี่ยความดันขึ้นแล้วเพราะว่าเครียดไม่ได้นอนเลยนะครับ
แล้วก็จะเป็นลมอยู่แล้วนะครับควักยาดมออกมาดมแล้วก็กินยาลมด้วยนะเพื่อบรรเทาอาการ
นักข่าวก็ถอยห่างนิดนึงให้คุณแม่หายใจสะดวกนิดหนึ่งนะครับ
สักพักหนึ่งคุณแม่เริ่มมีอาการดีขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นคุณแม่ก็ยอมพูดกับนักข่าวนะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้อาการไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับ
แต่ก็ต้องมาให้ปากคำเพิ่มเติมตามที่นัดหมายกันไว้
แม่เครียดเรื่องอะไรบ้างตอนนี้โอ้โหถูกจมตี
เรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมของลูกสาวของแตงโม
ที่มีข่าวออกไปว่าแม่เอาไปนั้นเอาไปขายเนี่ย

แค่แม่เห็นกระเป๋าเหล่านั้นแม่ก็จะร้องไห้คิดถึงลูกแล้ว
ส่วนเรื่องทนายกิจสนะที่แต่งตั้งมาให้ดูแลคดีน้องแตงโมนั้นนะครับ
ก็จริงแล้วมีผู้ใหญ่แนะนำตั้งแต่ตอนเกิดเหตุแล้ว
เห็นว่าเขาก็เป็นคนทำงานดีนะทำงานไวสุภาพ
ก็เลยจ้างให้เป็นทนายความดูแลคดีนี้นะครับ
สังเกตไหมคุณแม่ชอบคนสุภาพนะฮะ
แต่ว่าทนายกฤษณะอาจจะมีประวัติอะไรก็ตามเถอะ
แต่นั่นเป็นเรื่องอดีตนะฮะทุกคนมีอดีตด้วยกันทั้งสิ้น
แม่ยืนยันจะให้ทนายกฤษณะดูแลคดีนี้ต่อไป
แล้วก็ยังเชื่อมั่นในทนายกฤษณะร้อยเปอร์เซ็นต์

คุณแม่น้องแตงโมยังบอกอีกนะคะว่า
ยังไม่เห็นข่าวที่นายโรเบิร์ตรับสารภาพว่าลองขับเรือ
เป็นเหตุให้เรือกระชากจนน้องแตงโมตกน้ำเสียชีวิต
แล้วก็ยังไม่เห็นรายงานจากตำรวจอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้เลย
แต่ส่วนตัวแล้วแม่ไม่ได้สนรูปคดีแล้ว
ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจซึ่งถ้าเป็นไปตามคำให้การจริง

เพราะว่าเขามีความรู้สึกสำนึกผิด
แล้วก็ตั้งใจมาขอคำแม่แม่จริง
ส่วนเรื่องคดีนั้นมันเป็นคนละเรื่องกัน
ถามว่ายังให้อภัยโรเบิร์ตและปอให้อภัยเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
และหากทั้งคู่จะบวชให้แตงโมก็แม่ก็ยินดี
คุณแม่ไม่ได้สนใจรูปคดีนะให้เป็นเรื่องของตำรวจ ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการบอกว่าให้อภัย พี่โรเบิร์ตพี่ปอ ให้
แล้วตอนนี้เขารับ คำ สารภาพว่า เป็นหนึ่งในคนที่ ทำให้พี่แตงโมความ ความ รู้สึกคุณ คุณแม่จำหนูได้ให้อภัยในความรู้สึกของคุณแม่ในความเป็นคนที่เขาต้องการจะกราบเท้าเรา
แต่เรื่องคดีไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของตำรวจไงคะ
เรื่องของคดีก็ว่ากันไปตามคดี
แต่เรื่องของการให้อภัยก็ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปล่อยฟรีไปแล้ว

ขณะที่กรณีของคุณป้าคุณแตงโมที่ออกมาโพสต์

วงความยุติธรรมให้กับแตงโมนั้นนะครับ
พนิดาบอกว่ายังไม่เห็นโพสต์ดังกล่าวนะ
แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกับคุณป้าของแตงโม
แต่จำได้ว่าสองวันก่อนแตงโมจะตกเรือ

มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุ
แตงโมไปสั่งลาป้าเขาก่อนจะเสียชีวิตนะครับ
หลังจากนี้แม่ไม่ขอพูดอะไรอีกแล้วนะครับ
ขอให้ทนายเป็นคนชี้แจงทุกเรื่องนะครับ

ตอนนี้แม่เปิดเผยมาแบบนี้

ส่วนใครจะมองว่าแม่สติไม่ดี
แม่คงเป็นผู้จัดการมรดกไม่ได้หรอก

นั่งรถกระบะของตำรวจไปไหนรู้ไหมครับ
ไปกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค
หนึ่งเพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่นั่น
โอ้โหแต่ตอนที่ขึ้นรถนะคุณแม่เนี่ย
ไม่ตอบคำถามนักข่าวแล้วนะครับ
ได้แต่โบกมือมาบอกไม่แล้วจ้ะไม่แล้วจ้ะ
ให้สัมภาษณ์แล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ
แล้วก็พอไปถึงที่ภูทรภาคหนึ่งเนี่ยครับ

แม่บอกไม่ละจ้าไม่ละจ้าบ๊ายบายนะฮะ
ข่าวก็นักข่าวก็ตามทันนะ

นะคะ ใช่ค่ะ นักข่าวไปดักสองที่เลยฮะ